คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ

ที่จังหวัดเชียงใหม่มีรถหกล้อที่บรรทุกรังเบียมาเต็มคันรถ

แต่ขณะเข้าโค้งปรากฏว่ารังเบียร์ตกลงมาจากรถ
แทกพื้นถนนจนแตกระจายนะครับ
โชคดีที่รถที่ขับตามหลังมาหลบได้ทัน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถบรรทุกหกล้อขับมาตามถนน
แต่พอมาถึงทางโค้งรังเบียร์ตกลงมาจากด้านข้างของรถบรรทุก
ซึ่งไม่มีที่กั้นกระแทกกับพื้นถนนแตกกระจัดกระจาย
โชคดีที่รถจักรยานยนต์และรถยนต์ที่ขับตามหลังมาหลบได้ทัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าสำนักงานตำบลป่าแดดถนนสายบ้านป่าแดดเลียบแม่น้ำปิง

หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เทศบาลตะบนป่าแดด
ช่วยกันเก็บกวาดเศษขวดเบียร์ยี่ห้อหนึ่งที่แตกเต็มพื้นถนน
เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นกับผู้ใช้รถใช้ถนน
ซึ่งด้านหน้ามีรถกระบะคันหนึ่งขับอยู่และมีรถสวนมาเป็นระยะ
แต่พอมาถึงกลางชุมชนคนขับรถคันหน้าเปิดไฟเลี้ยวซ้าย
ชะลอรถก่อนที่คนขับจะเปิดกระจกยื่นมือออกมาบอกให้หยุดรถ
แต่ผู้เสียหายไม่ยอมหยุดและเร่งเครื่องแซงขึ้นไป
แต่พอเลยช่วงทางโค้งไปเล็กน้อยรถกระบะคันดังกล่าวขับแซงขึ้นมา
แล้วเบรกลากล้อขวางทางเอาไว้ก่อนที่จะเบิร์นล้อยางจนควันดำฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณ
แล้วคนขับก็เปิดกระจกลงมาคว่างปลาสิ่งของใส่รถผู้เสียหาย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนทางขึ้นเขาชีในพื้นที่หมู่หกตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ทำให้รถกระบะเชฟโรเลตสีขาวของนางสาวสริญญาพิมพ์โคกรวดอายุ สามสิบแปด ปีพนักงานโรงงาน
ถูกสิ่งของคว่างใส่กระจกและประตูด้านซ้ายได้รับความเสียหาย
ส่วนรถกระบะคันก่อเหตุได้ขับหลบหนีไป
ก่อนเกิดเหตุนางสาวสริญญากำลังขับรถไปตามเส้นทางขึ้นเขาชี
ระหว่างทางมีรถกระบะอิซูซูสีบรอนเงินไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
เร่งเครื่องแซงซ้ายขึ้นมาจึงบีบแตร่เตือนเพราะกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุขึ้น
สร้างความไม่พอใจให้กับคนขับรถกระบะคู่กรณี
ขับรถมาปาดหน้าแล้วเบิร์นยางอยู่กลางถนน
ก่อนที่จะเปิดประตูแล้วคว่างปลาสิ่งของใส่รถของผู้เสียหาย
ผู้เสียหายนำคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแจ้งความที่สพหนองขาม
เพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนนี้เป็นวินาทีชีวิตของหญิงตั้งคันห้าเดือนคนหนึ่ง
ที่มีอาการชักเกร็งและรถตู้ของโรงพยาบาลท่าสองยาง
กำลังนำตัวไปส่งที่โรงพยาบาลแม่สอด
โดยขับไปตามถนนสาย หนึ่งศูนย์ห้า แม่ระมาดท่าสองยาง
ท่ามกลางฝนที่ตกลงมาเป็นระยะ
แต่พอมาถึงตำบลคเนจื้ออำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก
มีต้นไม้ล้มขวางทางเอาไว้รถไม่สามารถสัญจรได้
จึงขอความช่วยเหลือจากทางอำเภอ
เจ้าหน้าที่พยายามใช้เลื่อยตัดต้นไม้
แต่ก็กลัวว่าผู้ป่วยจะอาการหนักขึ้น
จึงใช้เปรย์เคลื่อนย้ายเดินอ้อมลงดอยไปส่งต่อ
ให้รถโรงพยาบาลแม่สอดที่จอดอยู่อีกฝั่ง
ก่อนจะเร่งตัดต้นไม้เพื่อให้สัญจรได้ตามปกติ
ปิดท้ายที่จังหวัดเลยเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งชนควาย

ถนนราชวิถีตะบนศรีฐานอำเภอภูกระดึง
ทำให้ด้านหน้ารถเก๋งพังยับเยิน
ส่วนควายเพศเมียซึ่งกำลังท้องแก่ได้รับบาดเจ็บขาหน้าซ้ายหัก
นอนอยู่กลางถนนกู้ภัยจึงช่วยกันประถมพยาบาล
หญิงสาวอายุ ยี่สิบหก ปี ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงเล่าว่า

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งค่อนข้างมืด
จู่มีฝูงควายนับสิบตัววิ่งข้ามถนนตัดหน้ากระชันชิด
ทำให้เบรกไม่ทันจึงพุ่งชนควายตัวดังกล่าวจนได้รับบาดเจ็บ